คุณผู้ชมเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความเชื่อใช่ไหม
อันนี้ก็อีกหนึ่งความเชื่อแล้วกัน

เชื่อค่ะหมดใจค่ะ
คุณพลอยคะคุณเว้นระยะให้คิดนิดนึงค่ะ

คุณเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์คุณกรีนอัศดาพรก็เชื่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเนี่ยกรีนถึงเชื่อเหลือเกิน
ต้องบอกเลยว่าเจอเรื่องที่หมอดูทักเหมือนกัน
แม่นจนขนลุกเลยพี่แจ๊คพี่บอย
เรื่องนี้มันมีอยู่ว่ากรีนไปปรึกษาเรื่องดวงชะตากับหมอดูท่านหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าเขาทักเรื่องสุขภาพมา
ให้กรีนระวังนะว่าจะมีเรื่องเนื้องอกเกิดขึ้น
ปรากฏเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
เธอไปตรวจสุขภาพอย่างละเอียดเลยนะ
พบว่าเอ้ามีเนื้องอกตามที่หมอดูทักจริง

ให้เธอเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันป่ะเออ

คือเหมือนกินไปดูดวงมาแล้วเขาบอกว่ากินจะแบบเหมือนเจอก้อนเนื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ

กันไว้ก่อนที่มันจะแบบก่อนที่มันจะแย่ไปมากกว่านี้
หรือมันจะเป็นชิ้นเนื้อที่มันแบบ
ในวันที่เราเจอแล้วแบบว่ามันกลายเป็นมะเร็งหรืออะไรที่มันเป็นระยะลุกลามไปแล้ว
ก็เลยอะเป็นงั้นตรวจสุขภาพจริงก็ตรวจทุกปีอยู่แล้ว

ก็ชิ้นเนื้อก็เนื้อไม่ได้เป็นเนื้อร้าย
คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะหรือว่าแบบมันแล้วแต่ร่างกายเราเอง

จริงก็ถามหมอเหมือนกันหมอว่าบางทีมันก็เป็นกรรมพันธุ์ได้
เป็นเรื่องของฮอร์โมนได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

น้องพลอยก็เพิ่งผ่ามานี่ สองปีที่แล้ว ใช่ค่ะ
คุณหมอเขาบอกว่าจริงผู้หญิงเนี่ยนะเดินมาสิบคนมีโอกาสเป็นเจ็ดคน
ก็เท่ากับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงสามารถที่จะเป็นเนื้องอกมดลูกได้

แต่ว่าจริงไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะ
ผู้ชายหรือว่าสาวสองไม่ทางเรื่องใดก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะ

คุณผู้ชมค่ะบอกเลยต้องดูแลตัวเองนะ

มันต้องเช็คร่างกายให้ละเอียดอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าภายในของเรามันอ่อนโยนมันเซ็นสิทีฟ

ส่วนเรื่องหมอดูอันนี้แล้วแต่ความเชื่อจริงนะคะ
อาจจะทักถูกจังหวะถูกเวลา

อันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงเลยนะคะ
แต่ใดคือดูแลตัวเอง